ก่อนที่เราจะขับรถก็ต้องตั้งสติก่อนสตาร์ท
จริงค่ะแต่ก็อย่าลืมตั้งตาดูให้ดีด้วย
ว่าในรถของคุณเนี่ยมีแขกไม่ได้รับเชิญเข้ามาหรือเปล่า
ไปดูให้ดีค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านเลขที่สิบเก้าหมู่เจ็
ตำบลบ้านพรานอำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทอง
ไปที่นี่ไปเจอกับคุณนวพัฒน์สินทุเดชอายุยี่สิบเจ็ดปี
เขาเป็นคนโทรศัพท์ไปแจ้งกู้ภัยว่า
เนี่ยค่ะจอดรถเอาไว้ที่ตรงนี้บริเวณลานหน้าบ้าน
จอดไว้อยู่เฉยอะแต่บังเอิญบังเอิญออกมาเจอ
แขกไม่ได้รับเชิญก็คืองูค่ะ
ไม่ใช่งูธรรมดาด้วยเป็นงูเห่า
มันเลื้อยเข้าไปซุกซ่อนบริเวณซุ้มหน้าล้อรถเนี่ยค่ะ
แล้วก็หายไปภายในรถ เอาแล้ว อุ้ย
จะใช้รถยังไงล่ะทีนี้ ใครจะขับก็ขับเถอะ

ก็เลยรีบแจ้งกู้ภัยนะคะ พอเจ้าหน้าที่กู้ภัยมาถึง
ก็พบว่างูตัวนี้มันไปแอบซุกซ่อนอยู่บริเวณรอยต่อประตูฝั่งคนขับ
แถมยังพ่นพิษใส่เจ้าหน้าที่ด้วยดูสิ
ใช่งูเห่าด่างมันพ่นพิษนะ

แล้วงูเห่าด่างที่คุณชนะบอกว่ามันพ่นพิษเนี่ยมันพ่นได้ในระยะไกลด้วย
ถ้าโดนตาเนี่ยก็ตาบอดเลยคุณผู้ชม
สุดท้ายท้ายที่สุดมันก็ถูกจับ
เพราะว่าเจ้าหน้าที่เราเชี่ยวชาญจับได้ภายในสิบห้านาทีเท่านั้น

วัดความยาวดูแล้วงูยาวประมาณหกสิบเซนติเมตร
ก็ไม่มากไม่น้อยแต่มันก็เป็นงูเห่าอะ
เพราะฉะนั้นดีที่เจ้าของรถเขาสังเกตเห็นว่ามีงูเลื้อยเข้าไป
นี่ถ้าแบบไม่ได้สังเกตสังกาให้ดีนี่นะ
โอ้โหไม่อยากจะคิดว่าจะไปเจอกันจ๊ะเอ๋ในรถกันยังไง
เดี๋ยวนี้งูนอกจากว่าเข้าบ้านเข้าห้องน้ำแล้วเข้ารถเนี่ยเยอะนะ